อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในงานฤดูหนาวที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ แล้วก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจนสุดท้ายเด็กเนี่ยถูกแรงเหวี่ยงจนกระเด็นตกลงมาจากเครื่องเล่น
บาดเจ็บกันระนาวเลยคุณผู้ชม ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้โหจากเสียงกรี๊ดด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ

กลายเป็นเสียงกรีดร้องเลยนะคะเนี่ย

หลุดลงมาแล้วมีอยู่หนึ่งคนกระเด็นร่วงลงมา

มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมาตรฐานเครื่องเล่นเหล่านี้

ล่าสุดนี่เจ้าของเครื่องเล่นออกมายอมรับแล้วนะคะว่า
คนคุมเครื่องเนี่ยไม่ได้ล็อกลาวเหล็กที่นั่งฝั่งซ้าย
ก็เลยทำให้เด็กถูกแรงเหวี่ยงกระเด็นตกลงมาบาดเจ็บ
และที่สำคัญพบว่ามีการเปิดบริการทั้งๆที่ไม่ได้รับใบอนุญาตด้วย
คุณผู้ชมจากเหตุการณ์นี้ที่วัยรุ่นเนี่ย
แล้วก็ถูกแรงเหวี่ยงกระเด็นตกลงมาจากเครื่อง
จากที่นั่งแถวซ้ายสุดหลายคน
ซ้ายที่วงวงไว้เนี่ยคุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวจะเห็นชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งเด็กชายคนหนึ่ง
ร่างกระเด็นตกลงมากระแทกพื้นหัวแตกเลือดอาบ
เนี่ยคือเนี่ยปลิวมาตรงนี้เลยอะค่ะ
ค่ะผู้ปกครองร้องเสียงหลงเลยนะคะ
เห็นลูกตัวเองตกลงมาแบบนี้ก็ต้องรีบเข้าไปประถมพยาบาล

นอกจากเด็กผู้ชายคนเมื่อสักครู่มีผู้หญิงบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
เหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะในงานฤดูหนาวลบบุรี
ซึ่งเป็นงานประจำจังหวัด นี่ เนี่ยน้องคนนี้หัวแตก
เลือดอาบหน้าเลยนะคะ กุมเลือดอยู่บนหน้าเลยเนี่ยค่ะ
ผู้ปกครองตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น งานนี้จัดขึ้นที่สนามโรงเรียน
วิบูลวิทยาลัยในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายพินิจอ่อนสวัยอายุหกสิบห้าปี
นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
ผู้กำกับการสภ.เมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสอนชัยจันทรโชตะหัวหน้าดูแลเครื่องเล่นในงานเดินทางไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของเด็กหญิงสิริรัตน์โพมาอายุ สิบสาม ปีที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชที่บาดเจ็บ ขาท่อน
ล่างซ้ายเนี่ยหักผิดรูปเลยนะคะ เด็กหญิงสิริรัตน์เล่าว่าเขา
นี่ชอบเล่นเครื่องเล่น Crazy Wave มากๆเคยเล่นมาแล้วที่สวนสนุกใน
กรุงเทพทีนี้พอมาเห็นในงานฤดูหนาวที่นี่ก็เลยรู้สึกอยากจะ
เล่น โดยตัวเองเนี่ยนั่งอยู่คนที่สามจากซ้าย
ก่อนที่เครื่องจะออกคนคุมเครื่องเดินไปล็อกด้านขวา
แต่ตรงด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้ล็อก ตนเองพยายามจะบอกคนคุมแต่ก็ไม่ทัน
ซะแล้วเครื่องเล่นเนี่ยมันเดินเครื่องไปแล้วหลังจากหมุนไปสามรอบที่นั่ง
ด้านซ้ายที่ไม่ได้ล็อกเนี่ยก็เปิดออกละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตัวน้องเองคนที่นั่งข้างๆกระเด็นตกลงมาสี่คน ขาของน้องเนี่ยค่าไปฟาดกับ
ราวเหล็กโอ้ยน้องบอกเจ็บมากตอนนั้นพยายามจะลุกขึ้นแต่ลุกไม่ได้
จนมีคนมาช่วยแล้วก็รู้ว่าขาหักไปซะแล้วค่ะ
ขาไปโดนอะไรพอจะรู้ไหม ขาไปโดนราว ราวเหล็กใช่ไหม ราวเหล็กที่มันกั้นอยู่อะบอกแต่บอก
หมายถึงว่า พนักงานเขาให้เราขึ้นปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อยออกไปเลย ไม่ใช่ค่ะพอเขาให้ขึ้นเสร็จแล้วเขาก็ไปล็อกอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็เดินไปเปิดเครื่อง อ๋อไม่ล็อกของเราเราพยายามจะบอกแต่
ไม่ทันเปิดเครื่องก่อน ก็เลยหมุนอีกได้กี่รอบหนึ่ง
ประมาณสามรอบรอบที่สามก็ร่วง ส่วนอาการบาดเจ็บเนี่ยนะคะแพทย์ก็ทำการรักษาและเข้าเฝือก
ซึ่งก็ต้องนอนรักษาตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนและจากการเอ็กซเรย์ก็พบว่าได้รับความกระทบ
กระเทือนทางสมองด้วยแม่ของเด็กต้องการ
อย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนทางด้านของนายสอนชัย
ซึ่งเป็นคนดูแลเครื่องในงานเนี่ยก็บอกว่าขอรับผิดชอบผู้บาดเจ็บทั้งหมด
และทุกอย่างส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
เป็นความผิดพลาดของพนักงานควบคุมเครื่องเล่นที่ประมาท
เพราะไม่ยอมล็อกเครื่องเล่นซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุ
นายสุขสวนพลอยเพชรซึ่งมีหน้าที่คุมเครื่องเนี่ยไม่อยู่
ไปเข้าห้องน้ำนะคะก็เลยปล่อยให้ลูกน้องที่ชื่อน้อยเนี่ยมาคุมแทน
จนเกิดอุบัติเหตุหลังเกิดเหตุก็หนีไปอะค่ะ
ไม่ได้มาช่วยแต่อย่างใดซึ่งเครื่องเล่นนี้ทำการขออนุญาต
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับใบอนุญาตค่ะ
พนักงานเราก็เลยแบ่งมาลงตรงนี้สองคน แล้วก็ไปไว้ข้างนี้อีกสองคน
ล็อกตรงนี้เสร็จเขาก็เดินไปเปิดเครื่องเลย
โดยลืมว่าตรงนี้คุณยังไม่ล็อกนะที่ขึ้นสองคนหลังนะครับ
เป็นความผิดพลาดของพนักงานเราไม่ใช่ผิดพลาดที่เครื่องจักรครับ
ด้านตำรวจสภ.เมืองลพบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบเครื่องเล่นดังกล่าวเพื่อเก็บหลักฐานรวมทั้งสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องและผู้บาดเจ็บ
ซึ่งก็ต้องรวบรวมข้อมูลประกอบสำนวนคดีก่อนแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ